กับเรื่องของนางตานีหรือพรายตานีนะครับ
ที่อยู่ในต้นกล้วยตานี
แต่นี่อ่านตามความเชื่อเขาบอกว่า

จะมีพรายตานีหรือนางตานีได้นะ
ต้องดูต้นกล้วยที่อาจจะมีปลีออกกลางต้น
นั่นแหละถือว่าพรายตานีขึ้นแล้ว
ดังนั้นต้นกล้วยบางต้นก็ยังไม่มีผีตานีอยู่นะนะครับ
แต่ว่าต้นกล้วยที่มันไปขึ้นอยู่
บริเวณเกาะกลางถนนที่ถนนราชพฤกษ์นะครับ
บริเวณถนนราชพฤกษ์ช่วงทางลงสะพานคลองบางระมาด
แล้วคนแถวนั้นเขาเชื่อว่ามันเป็นอาถรรพ์
เพราะว่ามีการเห็นผู้หญิงเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่แถวนั้นบ่อย
แล้วก็ที่นั่นมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
จนทำให้มีทั้งคนเจ็บคนตาย
กลายเป็นว่าเรื่องนี้เป็นข่าวนะคุณ
เป็นข่าวในสื่อช่องต่าง
เป็นข่าวในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเราด้วย

ใช่ฮะพอแชร์กันเยอะแบบนี้คนก็ถามไงว่า
ทำไมกล้วยตานีถึงไปปลูกอยู่เกาะกลางถนนได้นะครับ
หาตัวด่วนใครปลูกกล้วยตานีไว้ที่เกาะกลาง

ยิ่งถ้ากล้วยตานีโตกล้วยตานีใหญ่ขึ้นไปเนี่ย
มันจะยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่เลยนะครับ
จากกระแสโลกโซเชียลที่มีการแชร์ภาพกัน
แล้วก็มีการพาดหัวไว้เลยว่า
กล้วยตานีผีเฮียนเอาชีวิตคนขับรถ
ร่ำลือว่าตรงจุดนี้ช่วงค่ำคืนจะมีเงาคล้ายผู้หญิง
ยืนอยู่ตรงเกาะกลางถนนนะครับ

โดยที่ไม่คาดฝันบ่อยครั้ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ครับ

ช่วงบริเวณทางลงสะพานข้ามคลองระมาด

แล้วก็มีรถวิ่งผ่านตลอดเวลานะครับ

มันมีช่องทางเบี่ยงเข้าทางคู่ขนาน
ซึ่งรถที่วิ่งลงมาจากสะพาน

ส่วนมากแต่ละคันก็วิ่งมาด้วยความเร็วเหมือนกันนะครับ
และมีบางคันขณะที่ลงสะพานก็รีบเปลี่ยนเลน
เพราะต้องการวิ่งเข้าทางคู่ขนาน
นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นปัจจัยหนึ่ง
ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้หรือเปล่า
แต่ทีนี้คุณกิติศักดิ์ของเราแหมก็ไปดู
เกาะกลางนี้ต้นกล้วยตานีหายไปไหนแล้ว
ใช่เนี่ยไปคลำดูแล้วเมื่อกี้ไปดมด้วยค่ะ ไปดม
เหลือแต่รอยซากโคนของต้นกล้วยตานีแล้วก็ต้นรักนะครับ
เพราะว่าทั้งต้นกล้วยตานีแล้วก็ต้นรักที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
มันอยู่ตรงเกาะกลางถนนแห่งนี้หลายต้นเหมือนกันนะครับ

เพราะวันก่อนคุณตำรวจสนตลิ่งชันเขาเข้ามาตรวจสอบแล้ว
ก็คงส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจแล้วว่าไม่มีพรายตานี
ไม่ใช่ ว่าตัดได้นะครับ
เพราะถ้าไม่ตัดนะอีกหน่อยต้นกล้วยมันจะล้ม
หรือว่าทำให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ
หรือที่เห็นเป็นเงาของผู้หญิงอาจจะเป็นเงาของต้นกล้วยก็ได้

ทีมข่าวของเราเข้าไปสอบถามจากนางคำปุ้นธีรสาร

กระแสข่าวที่ออกมาบอกว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแถวนี้บ่อย
แล้วก็สาเหตุนั้นมาจากวิญญาณของนางตานีที่ต้นกล้วยนั้น
บอกว่าไม่รู้ว่าเรื่องดังกล่าวเป็นจริงหรือเปล่า
เพราะว่าเป็นเรื่องของความเชื่อตัวเธอเองไม่เคยเห็นวิญญาณของนางตานี
เดินออกจากต้นกล้วยบริเวณนี้หรือว่าเดินมาซื้อของที่ร้านของเธอเลย

แต่เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ
บางคนอาจจะเคยเห็นจริงก็ได้ซึ่งเธอก็ไม่ได้ลบหลู่
แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่เธอสังเกตเห็นคือหลังจากที่มีข่าวออกไป
ต้นกล้วยตานีจะสูงขึ้นเรื่อยคุณ
ส่วนต้นรักก็จะออกดอกบานสะพรั่ง
โดยต้นกล้วยตานีและต้นรักนั้นเธอเห็นมาได้ประมาณหนึ่ง
ปีแล้วหลังจากเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงนำดินมาเทที่เกาะกลางถนน
และเมื่อสองวันที่แล้วครับเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงก็มาตัดต้นไม้ทั้งสองชนิดแล้ว
เธอก็เลยนำกล้วยตานีไปปลูกไว้บริเวณหลังร้านเหมือนกันนะ

เพราะเธอบอกว่าอะไรรู้ไหมสงสารต้นกล้วยตานี
และหวังจะได้รับโชคลาภจากต้นกล้วยตานีนี้ก็เป็นได้ครับ
ตานีมี อันนั้นอันนั้นป้าอ้วนไม่ได้ไม่เคยเห็นนะ บางคนเขาอาจจะเห็นเขาอาจจะพูดได้ แต่เราไม่เคยเห็นเราก็พูดไม่ได้ใช่ไหมถ้าเราเห็นเราอาจจะพูดได้ ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าอ้าวป้าอ้วนเห็น อ้าวป้าอ้วนจะพูด
แต่ทีนี้เรายังไม่เคยเจอยังไม่เคยเห็นเห็นแต่ต้นดอกลักษณ์นี่แหละกับต้นกล้วยนี่แหละ
ทางด้านของตำรวจสนตลิ่งชันที่วันก่อนก็มาตรวจสอบพื้นที่แล้วนะครับ
ก็คือร้อยตำรวจเอกสมบูรณ์เกรดมาตรรองสาววัดสอบสวน
เปิดเผยนะครับว่าบริเวณดังกล่าวเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งจริง
โดยส่วนมากมีสาเหตุมาจากสภาพผิวการจราจรที่ไม่เรียบ
และการขับขี่ของผู้ใช้รถใช้ถนนที่ขับมาด้วยความเร็ว
แล้วก็เปลี่ยนเลนส์ตรงทางลงสะพานเพื่อจะเข้าช่องทางคู่ขนานจริง
ทำให้รถที่ขับตามมาเบรกกระทันหันเบรกกันไม่ทันนะครับ
เกิดการเฉียวชนกันขึ้นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่น่าจะเกี่ยวกับ
เรื่องของอาถรรพ์ต้นกล้วยตานีหรือต้นรักหรือว่าวิญญาณนางตานี
ออกมาปรากฏให้เห็นในยามค่ำคืนจุดดังกล่าวนั้นมีไฟฟ้าส่องสว่างครับ
ประเด็นที่เกิดขึ้นก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ
แล้วก็เอามาเชื่อมโยงกับเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ได้มีการดำเนินการตัดต้นกล้วยตานีและต้นรักออกไปจากเกาะกลางถนนแล้ว
เพื่อป้องกันไม่ให้ชาวบ้านที่มีความเชื่อเรื่องดังกล่าวมาขอโชคลาภ
จนทำให้เกิดอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นได้นะครับ
มันไม่น่าจะเกี่ยวกันฮะแต่มันเป็นความเชื่อความเชื่อของคนไทยเรา
ถ้ามีผู้เสียชีวิตอย่างนี้ก็ต้องตรวจสอบว่ามีอะไรที่ต้นกล้วยตานีไหม

ประชาชนอาจจะมองในเรื่องของศัยศาสตร์นะฮะ
แต่ความจริงมันไม่ใช่ครับผมความจริงมันเป็นสภาพถนน
แล้วก็ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนไม่ชินทาง
หลายคนถามว่ากล้วยตานีทำไมถึงกลัว

จริงแล้วตามความเชื่อโบราณเขาเอาใบกล้วยตานีไปรองก้นโรงศพไว้
ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่ากล้วยตานีถ้าปลูกขึ้นที่เรือนไหนหรือบ้านไหน
ก็จะมีอาถรรพ์เป็นลางร้ายให้คนเสียชีวิต

แต่บางคนเขาเอาไปใช้แบบว่าทางศัยศาสตร์ได้เหมือนกันนะ
เอาปลีกล้วยหรือเอาอะไรไปทำขี้พึ่งทาปากทำให้รักให้หลงอะไรอย่างนี้ครับ
ความเชื่อนะบางคนบอกว่าไม่ได้มองแบบนั้น
ก็มองว่าปลูกใช้ประโยชน์เพราะมันใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยนะคะ